เรื่องของคนหัวร้อน

พาครอบครัวไปกินอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น
ลูกชายกินเนื้อแต่ว่าคนอื่นไม่ทาน

สำหรับคนกินเนื้อราคาก็จะแพงกว่า

ถ้าทานไม่เหมือนกันคนละแพ็คเกจอย่างนี้

คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นระเบียบปฏิบัติ

ถ้าราคาคนละราคาคันคุณต้องแยกโต๊ะกัน

เดี๋ยวถ้าเกิดว่าบางทีสั่งอาหารแพงมา

เขาก็เลยต้องเว้นช่วงห่างหนึ่งโต๊ะด้วยเนี่ยนะคะ
พอบอกกติกาแบบนั้นไปปุ๊บ

ตบหน้าเด็กเสิร์ฟผู้หญิงอีกหนึ่งคนอย่างแรงเลยนะคะ

คือเหมือนกับว่าพวกคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก
แล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านกันหน่อย
ค่ะ นี่นะคะจะเห็นว่าโต๊ะนี้เนี่ยเสี่ยคนนี้นั่งอยู่กับครอบครัวค่ะแล้วก็มีพนักงานเสิร์ฟผู้ชายเนี่ยเข้าไปชี้แจง
ก่อนในช่วงเบื้องต้นก็คงจะอธิบายให้ฟังว่าต้องนั่งแยกกันอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วต้องเว้นช่วงห่างด้วยคือนั่งโต๊ะติดกันก็ไม่ได้

พอมีการเข้าไปพูดคุยเนี่ย
แล้ว อ่า

พนักงานหญิงคนนี้อย่างแรงอีกหนึ่งครั้ง
คือภาพมันรุนแรงเราก็ จำเป็นที่จะต้องหยุดภาพโอ้โฮ คุณ
แต่หลายคนอาจจะเห็นคลิปแล้วว่าคือตบเต็มแรงมากนะคะ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่นายธีรพลคนนี้นะคะ
พาครอบครัวสี่คนเป็นผู้ใหญ่สองเด็กสองไปทานอาหาร

อันนี้อยู่ในภายในห้างสรรพสินค้าที่อำเภอเมืองชนบุรี
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันเพราะว่าไม่พอใจ
ที่พนักงานไม่ยอมให้นั่งใกล้กันนะคะ
นายธีรพลเลยลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วก็ตบศีรษะพนักงานชายสองครั้ง
แล้วเดินไปตบหน้าพนักงานหญิงอีกหนึ่งครั้งจากคลิปเมื่อสักครู่ที่ให้เห็น
แล้วก็ยังพูดท้าทายด้วยว่าพวกเด็กเสิร์ฟเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้
คือเหมือนคนก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างบอกว่า
การที่ต้องให้เขานั่งแยกโต๊ะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีการส่งอาหารอะไรกัน

เขามีปัญญาจ่ายเงินเขามีเงินมีฐานะที่จะจ่าย
มีสิทธิ์อะไรมาทำกับเขาแบบนี้
แล้วก็เลยเนี่ยค่ะตบหัวพนักงานชายแล้วก็ตบหน้าพนักงานหญิง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่ร้านอาหารนี้ล่ะค่ะ
ไปพบน้องพนักงานชายหญิงทั้งสองคนที่ถูกตบกลางร้านเมื่อวานนี้
วันนี้ทั้งสองคนยังคงมาทำงานตามปกติด้วยนะคะ
น้องผู้หญิงเนี่ยให้เราดูร่องรอยที่ถูกตบ
มีรอยแดงอยู่บนใบหน้ายังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะคะ
ทั้งสองคนบอกว่าเมื่อวานลูกค้าคนนี้มาทานอาหารซึ่งเป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่าง
ก็มากันสี่คนมีภรรยากับลูกด้วยลูกเนี่ยส่วนสูงเกินเกณฑ์ที่กำหนดไว้
ซึ่งนายธีรพลกับภรรยาและลูกหนึ่งคนจะกินบุฟเฟ่ในราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาท
ส่วนอีกคนเนี่ยอยากกินเนื้อเพราะฉะนั้นจะทานในราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท
แต่จะขอนั่งรวมกัน ซึ่งตามกฎของร้านแล้วเนี่ยถ้าคนละราคามันนั่งทานรวมกันไม่ได้
ก็เลยแจ้งให้ทราบใช้คำพูดดีดีปกตินี่แหละค่ะแต่นายธีรพลไม่พอใจด่าทอด้วยคำพูดไม่สุภาพ
และตบศีรษะพนักงานชายก่อนจะมาตบหน้าพนักงานหญิงแล้วเดินออกจากร้านไป
แล้วก็พยายามจะเดินหนีออกจากห้างด้วยตอนแรก แต่มีพนักงานรักษาความปลอดภัยเหมือนกับไปยืนคุมสังเกตการณ์อยู่
นายธีรพลก็เลยเปลี่ยนใจไปกินร้านสุกี้ข้างๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นล่ะค่ะ
ฟังเสียงของพนักงานที่ประสบเหตุกันหน่อยนะคะ
เขาก็เฟี่ยงเมนูใส่ผมแล้วก็เฟี้ยงเมนูก่อนแล้วเขาก็มาตบหัวผมสองทีครับ

เรื่องแค่นี้ทำให้โมโหขนาดนั้น ค่ะ หนูก็รู้สึกเสียใจ ก็ไม่
ไม่เคยมีใครแบบว่าพ่อกับแม่หนูก็ไม่เคยแบบว่า
มาทำร้ายหนูแบบนี้

แล้วก็เขาบอกว่าพ่อแม่ยังไม่เคยทำกับเขาแบบนี้เลยค่ะ

มันรู้สึกเสียใจมากนะคะ
ไม่เคยถูกทำร้ายแบบนี้
แต่ก็ยังดีใจที่เจ้าของร้านให้กำลังใจแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
เรื่องของคำขอโทษที่นายธีรพลได้กล่าวที่โรงพักเมื่อวานนี้เนี่ย
ส่วนตัวของทั้งสองคนก็ยอมรับเลยว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเต็มใจขอโทษหรือเปล่า
แต่เงินห้าพันบาทที่ให้มาบอกเป็นค่าทำขวัญอะไรแบบนี้เนี่ย
มันซื้อความรู้สึกที่เสียใจไม่ได้นะคะ
ตอนนี้ยังคงหวัดวิตกแล้วก็กลัวจะมาทำร้ายอีก
โดยพนักงานหญิงบอกว่าไม่อยากให้มาทำร้ายอะไรอีกแล้ว
เพราะถึงแม้จะเป็นแค่พนักงานตัวเล็กแต่เขาก็มีจิตใจเหมือนกันนะ
คือหลายคนได้ฟังคลิปตอนที่กล่าวคำขอโทษเนี่ยก็
คือ ก็ยังรู้สึกว่า คน คนที่กระทำผิด
เขารู้สึกผิดจริงหรือเปล่าด้วยนะคะ

คุณจะรวยล้นฟ้ามาจากไหนก็ต้องทำตามกฎที่ร้านเขากำหนดไว้นะคะ